คุณผู้ชมครับอีกสองวันถึงวันแห่งโชคลาภนะฮะในการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะเขามีการบวงสรวงกันที่กำแพงเพชรนะไปขอโชคลาภจากเจ้าแม่ตะเคียนนะฮะเจ้าแม่ตะเคียนไปประทับร่างทรงเขาบอกว่าคุณผู้ชมสังเกตนิ้วของเจ้าแม่ร่างทรงให้ดีไปดูเลยครับ
นี่ชาวบ้านบอกว่าต้องดูที่นิ้วของร่าง ทรงที่เขาชูขึ้นมาครับนี่เป็นร่างทรงของเจ้าแม่สร้อยทองเป็นเจ้าแม่ตะเคียนที่ไปประทับที่ร่างทรงเขาบอกว่าเขาดีใจที่เห็นชาวบ้านไปบูชาเพื่อรับโชคลาภกันเจ้าแม่ก็หัวเราะแบบนี้ชูนิ้วเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็แล้วแต่คนจะมองนะครับ
ครับร่ายรำยกนิ้วชูนิ้วส่งสัญญาณให้กับบรรดาชาวบ้านที่ไปขอโชคลาภกันเขาทำกันเมื่อคืนสามทุ่มครับนะหัวเราะทำท่าดีใจที่ชาวบ้านเข้าไปชาวบ้านก็เชื่อว่านี่แหละนะคือเจ้าแม่สร้อยทองที่ลงมาประทับร่างเจ้าแม่สร้อยทองก็บอกกับชาวบ้านว่าอะถ้าพวกเจ้ามีโชคมีลาภกันแล้วนะ ขอให้มา

อำเภอคลองขลุงที่กำแพงเพชรเอาวางไว้สิบกว่าปีแล้วงวดที่แล้วเนี่ยทำพิธีปลุกเจ้าแม่ขึ้นมาจากการหลับไหลขึ้นมานานให้โชคลาภไปแล้วชาวบ้านก็รับทรัพย์กันมากมาย งวดนี้ก็มาอีกเห็นนิ้วไปแล้วนะฮะเจ้าแม่เขาว่ายังไงก็ตามนั้นเลยคุณผู้ชมนะฮะยังไม่หมดเท่านี้มาชุดใหญ่กันอีกรอบหนึ่งแล้วกันกับเรื่องอืมของโชคลาภ นะฮะพาไปต่อที่จังหวัดสุโขทัยเลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวให้พี่เบิร์ดกับปุ้ยช่วยกันเล่าด้วยนะ แต่ผมขอ ครับมา

ปี่พาทย์ในพิธีแต่พอเสียงปี่พาทย์หายไปพิธีเสร็จอาการเหล่านี้ก็หายเป็นปลิดทิ้ง แน่นอนนะฮะชาวบ้านบอกว่านี่มันคืออภินิหารที่เกิดขึ้นจากพ่อปู่แล้วก็นี่ฮะไปส่องดูขันน้ำมนต์กันศูนย์รวมของการทำพิธีส่องแล้วก็เอาเลขต่างๆที่เห็นไปเสี่ยงโชคกันแล้วแต่ศรัทธานะครับ ครับขึ้นเหนือไปต่อที่วัดท่าใหม่อิตำบลป่าแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่ครับชาวบ้านจากทั่วสารทิศ
เหนือของวิหาร กลัวไอ้ไข่จะเหงาครับ ก็นำกุมารปิ่นเพชรจากฝั่งทิศใต้ของวิหารให้มาอยู่เป็นเพื่อนเล่นกัน แต่ปรากฏว่าทุกเช้านะ ไก่ปูนปั้นเอ่ยนะฮะ
ที่นำมาถวายไอ้ไข่มันล้มระเนละนาด
ตอนแรกคิดว่าเป็นเด็กซุกสนหรือหมาแมวมาทำล้ม
แต่พอเกิดเรื่องทุกวันเจ้าอาวาสก็คิดว่า
กุมารปิ่นเพชรเนี่ยมีส่วนผสมของดินเจ็ดป่าช้า
และกระดูกผีตายโหงคงไม่พอใจแหละ
น่าจะแสดงอิทธิฤทธิ์ให้เห็นจึงต้องย้ายกุมารปิ่นเพชร
กลับมาที่เดิมนี่แบบนี้แหละฮะ ที่อุดรธานีครับ ค่ะ
ไปที่อำเภอหนองวัวซอนะคะวัดภูตภาวทอง
ที่นี่ค่ะนักท่องเที่ยวพากันคลานลอดใต้หิน
ตะเภาทองสะดอกเคราะห์แบบนี้นะคุณโอ้บรรยากาศดีจัง
กราบหลวงปู่หินหยกขอโชคขอลาบจากองค์ปู่มุจลิน
นคราชที่พันรอบสะโบกขรณีสระน้ำศักดิ์สิทธิ์
ชาวบ้านเชื่อแบบนั้นนะคะแล้วก็มีการทาแป้ง
รูปต้นตะเคียนพันปีเจ้าแม่ทองทิพย์ด้วย
มีเยอะนะ เออขอเลขเด็ดกันทั่วหน้าเลยจ้ะ
แต่คุณสังเกตดีสิ่งที่สร้างความแปลกใจให้กับคนที่มาขอโชคลาภกัน
ก็คือแม่ตะเคียน ป้ายทะเบียนรถปริศนาเลขขอไข่
งองูเจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์นครราชศรีมา ที่วางไว้กับตอตะเคียน
ไม่มีใครรู้ว่าใครมาทำตกไว้อะป้ายนี้
แล้วมาอยู่ได้ยังไง มาอยู่ได้ยังไงอะเออตั้งใจมาขอมาขอเจ้าแม่
หรือหรืออย่างไร สุดท้ายแล้วนักนิยมตัวเลขเขาก็เลยบอกว่า นี่แหละเป็นโชคลาภที่เจ้าแม่ให้หรือเปล่า
ไม่ต้องถูไม่ต้องถูไม่ต้องโรยเลยเนี่ยชัดแบบนี้เลยนะคะสำหรับทะเบียนรถอันนั้นแหละ
ไปดูของแปลกกันบ้างดีกว่าครับไปดูต้นหมากที่บ้านเลขที่เก้าสิบห้าทับหนึ่งหมู่สิบ
ของนางวิราดาเหลืองดำรงอายุหกสิบเอ็ดปีนะฮะอยู่ที่กบินบุรีปราจีนบุรี
มันแตกยอดออกมาสิคุณผู้ชมถ้ามันแตกยอดธรรมดาปกติ
เราก็คงไม่ไปถ่ายทำมาให้ดูนะฮะแต่ว่าเขาบอกว่ามันคล้ายกับพญานาคเจ็ดเซียนทีเดียว
โอ้โหเห็นอย่างนี้ชาวบ้านก็คือฮาสิฮะพาไปดูกันไปส่องกันไม่ขาดสาย
เจ้าของบ้านเขาบอกว่าหมากต้นนี้มันคล้ายพญานาคเจ็ดเซียน
มันเกิดขึ้นหลังจากที่ไปไหว้พ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมาที่คำชโนธอุดร
จากนั้นเนี่ยมีโชคลาภตลอดเลยนะการค้าขายก็ดีขึ้น
ขายครึ่งวันของก็หมดแล้วอะแต่ก่อนเช้ายันเย็นนะฮะ
งวดนี้เขาบอกว่าอะบ้านเลขที่เอ่ยหมู่เอ่ยอายุเอ่ยก็คงจะมาสักตัว
บ้านเลขที่เก้าสิบห้าหมู่สิบเจ็ดอายุเจ้าของบ้านหกสิบเอ็ดก็หวังว่า
ถ้าเกิดว่าความศักดิ์สิทธิ์ของท่านที่มันเกิดขึ้นจริงก็ขอให้ปังสักเลขแล้วกัน
ปิดท้ายกันที่ต้นกล้วยน้ำว้าแปลกครับขอให้ถูกแบบกล้วยๆเลย
เครือกลางลำต้นอยู่กลางสวนผลไม้ของนายอินเจริญอายุ แปดสิบห้า ปี
บ้านเลขที่ ห้าสิบเอ็ด หมู่สี่ อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ครับ
โดยต้นกล้วยต้นนี้สูงประมาณห้าเมตรได้ครับที่กลางลำต้น
ได้แทงปลีออกเครือนับได้สิบเก้าหวีเป็นที่แปลกใจของเจ้าของบ้าน
แล้วก็ชาวบ้านที่แวะเวียนมาดูนะฮะมาจุดทูบมารูปแป้งขอโชค
ขอลาบกันไม่ขาดสายทุกคนที่มาดูต่างพร้อมใจกัน
นำบ้านเลขที่แล้วก็จำนวนหวีกล้วยเนี่ยนะฮะ
ไปเป็นเลขนำโชคในงวด สิบหก ธันวาคมนี้ครับ